เพราะเธอนั้นคือทุกสิ่ง ในชี
วิตที่ฉันมี
ของมีค่าใด ไม่อาจแทนค่าเทียมเท่าสิ่งนี้
ความรักสร้างเธอ
มอบเธอให้ฉันคุ้มครองตลอดไป
เจ้าคือดาวดวงน้อย ของพ่อ
จับมือพ่อเอาไว้
พ่อจะพาเจ้าเดินข้ามไป
สู่ปลายทางที่ดี

ให้ผ้าห่ม เห็น
เธอนั้นมีความสุข ลำบากตายก็ทนไว้
เป็นสายสัมพันธ์ ที่ไม่มีวันสิ้นลงแม้วันตาย
เจ้าคือดาวดวงน้อยของพ่อ จับมือพ่อเอาไว้
พ่อจะพาเจ้าเดินข้ามไป สู่ปลายทางที่ดี
ไม่มีรักครั้งไหน รักมากแค่
ไหนยิ่งใหญ่เกิน ที่ให้เธอ
เหนื่อยแค่ไหนไม่ท้อ ทนได้เสมอขอให้เธอ
มีความสุข ให้เจ้าเดินต่อไป ไม่น้อยหน้า
ใครใคร
ไม่มีรักคนไหนรักมากกว่า

ไหน รักมากแค่ไหน
ยิ่งใหญ่เกิน ที่ให้เธอ เหนื่อยแค่ไหนไม่
อ ทนได้เสมอขอให้เธอ มีความสุข ให้เจ้าเดินต่อไป
ไม่น้อยหน้าใครใคร เจ้าคือดาวดวงน้อย ของพ่อ จับมือพ่อเอาไว้
พ่อจะพาเจ้าเดินข้ามไป สู่